ทำหน้าที่หลายบทบาทในเส้นทางบันเทิงนะคะ ทั้งพิธีกรและนักแสดงค่ะ แต่ว่าหนึ่งบทบาทของหนุ่มโดมจารุวัฒน์ภาคภูมิใจคือบทบาทของนักร้อง ที่ทำให้เขาได้มีโอกาสขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึง สอง ครั้ง โดยครั้งแรกนะคะขับร้องบทเพลงอาทิตย์อับแสง เพื่อใช้ประกอบละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ส่วนครั้งที่สองค่ะ ได้ขับร้องบท
ในแง่ดนตรีเพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าเพลงแต่ละเพลงมันมีความอมตะมาก
แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ใช่ใครจะแต่งก็ได้
คือมีความสวยงามทั้งเมโลดี้ทั้งตัวทำนองและคำร้อง
ผมรู้สึกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรจะสืบต่อไปเรื่อย
นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทิ้งเอาไว้ให้เรา

ได้มีโอกาสร้องก็ดีใจเพราะว่ามันถือเป็นครั้งแรกของเรา
หลังจากเข้ามาทำงานแล้วแล้วมันเป็นโอกาสสำคัญ
ถือเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิต
ในฐานะนักร้องคนนึงเราก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการทำการ
การสืบต่อบทเพลงเหล่านี้สู่รุ่นต่อไป
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักบทเพลงเหล่านี้มากขึ้น
ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่
ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย